กลุ่มทุนจีนเก่ากับกลุ่มทุนจีนใหม่

อย่าไปเหมารวมอย่าไปตีความ

กลุ่มพวกนี้มีการกระทำความผิด
แล้วหลบลีหนีมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรา

คนจีนเหล่านี้ไม่ใช่ผมเพิ่งรู้จัก
หรือที่บอกว่า มณัฐฝากผม
คำว่าฝากเนี่ยเขาไม่ได้มาฝากตอนช่วงที่มีเหตุการณ์

มนัสคือร้อยเอกธรรมนัฐ มนัสเนี่ยฮะ

ก่อนหน้านั้นก็ไม่เป็นไรมนัสเขาก็เหมือนผม
ก็คือทำมาหากินเป็นคนทั่วไป
แต่พอเขาเข้ามาในทางการเมือง

ก็ถ้านับการเมืองเที่ยวนี้ก็เป็นสสปีหก
นั่นน่ะคือคือก่อนหน้านั้นก็เขาก็ได้คบค้ารู้จัก

แล้วพอเขามาทำงานการเมืองอืม
มันบทบาทเวทีมันก็ต้องเปลี่ยนไป
การจะเขาจะมาพบกับกลุ่มทุนจีนพวกนี้
มันก็เป็นเรื่องมันจะถูกมองเป็นประเด็นทางการเมืองไหม
เขาก็คงต้องระมัดระวังตัวแต่สำหรับผมไม่ใช่
และถ้าพูดถึงห้ากลุ่มทุนจีนนะ
อันนี้คืออะไรอันนี้ต้องเก่าใหม่หรืออะไรยังไง
จะบอกให้ฟังห้ากลุ่มทุนจีนเนี่ย
มันคือข้อมูลซึ่งมีอดีต ศรีกากีเนี่ย

ยัดข้อมูลให้กับไอ้ใครบางคนซึ่งเห็นไปตาแดงอะ
เห็นพวกนี้เขามีเงินทุนเข้ามาไหลเข้ามาแล้วก็ ไม่พอใจเขา
ไม่ยอมร่วมทุนกับเขาไหมหรือเรียกเขามาให้ร่วมทุนเขาไม่มา
หรือเรียกเขาให้มาเทคกิจการเขาไม่ซื้อ
ต้องและห้ากลุ่มเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันไม่รู้จักกันแข่งขันกัน
ด้วย เมื่อคุณมาเชื่อมโยงพวกเขาที่ผมบอกว่าคุณเอาเขามา
เชื่อมโยงแล้วคุณก็พุ่งขึ้นไปหาคนที่ชื่อเจ้าเวย วันนี้
คนที่เอาเรื่องนี้มาพูดอย่าเพิ่งหยุด ยังไม่อย่าเพิ่งชัก
บันไดหนี ทำไม ต้องทำต่อสิคุณคุณทำคุณต้องทำให้สุด
จริงวันนี้คุณเห็นท่าแล้วคุณอาจจะไปไม่รอดเพราะคุณก็ มี
เจ้าหน้าที่รู้กันไงคุณหวังผลเพียงแค่ว่าให้เขาถูกดำเนิน
คดีแต่ผมว่าผมพูดวันนี้คดีที่ถูกกล่าวหาสำหรับบางคนนะ อ่า
ผมว่าเขาชนะคดีก็ผมเห็นที่ผมที่บอกว่าอย่าเพิ่งจบนี่
หมายถึงคุณชูวิทย์ที่วันนี้โพสต์เฟซบุ๊คบอกจบภารกิจแต่ยังไม่หมดหน้าที่หรือเปล่า
เดี๋ยวมันค้างท่อนะ เดี๋ยวมันค้างท่ออ่า
อย่าเพิ่งหยุดสิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้อนมาตรงนี้ก่อน
ที่บอกว่ากลุ่มทุนจีนเนี่ยเขามีกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่อะไรยังไงเนี่ย
แล้วที่คุณที่คุณธรรมนัฐเขาฝากคุณสันทนะช่วยดูแลให้หน่อยเนี่ย
ฝากกลุ่มไหน ฝาก กลุ่ม อะอย่าง ห่าวอะอย่างห่าวนี่โอเคอะเดวิ
ตู้ ห่าวกับเดวิดนี่คุณ ธรรมนัสก็ ฝากเหรอ อ่า อ่า อ่าใช่ อ่า
ก็ไล่มาสิ อ้าว อ่า ห มิงอย่าง เงี้ยนะ เขาอยู่กลุ่ม เก่าหรือกลุ่ม ใหม่เขา ห้าเสือมาเฟีย
หมิงอย่างนี้นะอะก็โอเคก็คือนี่เขาเป็นกลุ่มทุน
อันอย่างหมิงอาจจะกลางเก่ากลางใหม่ หมิงที่ว่าตำรวจบอกว่าหนีไปต่างประเทศแล้วนะ
เออก็บอกว่าหนีก็เขาก็ต้องหนีสิใครจะอยู่ได้เลยในเมื่อเขาไม่ไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมของเจ้าหน้าที่
เอาไม่ได้ทำอะไรผิดหนีทำไม แล้วเขาอยู่อยู่แล้วมันปัญหาแบบเดวิดอย่างเงี้ย
นี่คุณคุณธรรมนัฐฝากฝากให้ดูแลหมดเลยเหรอ คนนี้ไม่ใช่เพิ่งมาฝากตอนมีคดีนะ
คำว่าฝากเนี่ยผมถึงตีความให้ฟัง ใคร จะไปตีก็ รู้ก็ตั้ง ก่อนเขา คือพอเขามาทำการเมือง ฝาก ตอนไหนตั้งแต่ตอนเล่นการเมืองอ่าตอนที่เป็นก่อน
มาทำการเมือง ก็เลยฝากมาตลอด
ก็เขาก็บอกมีอะไรก็เพราะผมมันบทบาทมันต้องเปลี่ยนไปแล้วพี่มีอะไรพอจะ
ถ้าหากเหตุผลที่ฝากไม่ได้มาฝากเอาผลประโยชน์มาฝากให้นะ
เขาก็รู้ว่าผมเป็นคนนิสัยยังไงแบบไหน ก็คือถ้าหากพวกนี้เขาต่างบ้านต่างเมือง
เขาก็ใช้คำพูดนี้กับผมเขามาทำมาหากินก็ช่วยให้เขามีโอกาส
นะใครที่ไม่ให้ความเป็นธรรมรังแกเขาจะช่วยดูแล ถามจริงคุณคุณสันทนะ
เรื่องที่ออกมาเปิดเผยว่าคุณธรรมนัฐเขาฝากให้ดูแลเนี่ย

เขาอยู่กับผมมาเขาไม่ใช่เพิ่งมารู้จักผม

ให้มีเรื่องขนาดไหนยังไงไม่ต้องมาโทรกันวันเว้นวันหรอก

พาเราซวยซะแล้วออกมาบอกว่าเราเคยฝากดูแล

ผมก็บอกว่าเอาผมออกมาอย่างนี้
ผมออกมา โดดไปโดดมา
เต้นไปเต้นมาถ้าผมมีความผิดเนี่ย

ผมจะมาขนาดนี้ไหม
แล้วทำไมออกตัวต้องมาออกตัวอะไรเยอะแยะ
อย่างไปหาตู้เห่าฮาวฮาวไป

ความเป็นเพื่อน คุณเคย มีเพื่อนไหมทุกวันนี้ ทำเพื่ออะไร
เคยมีพวกไหมแล้วมิตรแท้เนี่ยมัน

ถ้าไม่คบกันตอนที่มันมีเหตุการณ์
มีใครสิทธิ์มีสถานการณ์เล่น
หรือจะคบกันเฉพาะเวลามีความสุขเฮฮา
คบแบบนั้นไอ้พระเพื่อนแบบนั้นเนี่ย
มีครบได้ทั่วไป ทุกวัน

แล้วเขาก็เป็นคนผมผมเรียนนะ

ไม่งั้นเขาจะมีใครไว้วางใจเขา
มาร่วมทุนทำธุรกิจเขาขนาดนี้เลย
ถ้าเขาเป็นคนไม่โอเคเพื่อน

นี่คือกลุ่มที่ตำรวจเขากำลังไล่จัดการ

ข้อหาของคุณเนี่ยผมฟังแล้ว

คือเอาข้อหาอะไรล่ะ
คำว่าสมคบเนี่ยคืออะไร

ถ้าคุณแจ้งข้อหาเขาว่าเขาจำหน่ายยาเสพติด
อันนี้ชัดเจนถือว่าเป็นตัวการ

ไม่ใช่เลยผมถึงบอกว่าเขาไม่ใช่
แต่คุณสามารถจะแจ้งข้อหาได้
เพราะเขาอาจจะมีเกี่ยวข้อง

เป็นพื้นที่ที่เขาทำธุรกิจมาก่อน

แจ้งข้อหาเข้าไปก็แจ้งได้

แต่เมื่อถึงในการต่อสู้ชั้นศาลเนี่ย

อยู่ณวันนี้มันเป็นแบบนี้

นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เข้ามาซึ่งไม่ใช่เป็นกลุ่มทุน
ตั้งใจมาลงทุนตั้งใจจะมา ใช้พื้นที่ประเทศไทย
ทำที่สิ่งที่เขาถือว่าต่างประเทศเขาทำไม่ได้ อ่าพวกนั้นน่ะมี
ยอมรับว่ามีแต่แต่ไม่ใช่กลุ่มเพื่อนเพื่อนของคุณสันทนะที่
เขาถึงบอกให้แยกไงเวลาจะพูดเนี่ยต้องแยก
เหมือนที่พูดถึงใครขาวใครเทาใครดำ
คุณก็อย่าไปเหมารวมแล้วขณะนี้มันมีผลเพราะว่าคนที่เขาขาว
กลุ่มทุนจีนเนี่ยเขาเริ่มนะ เขารู้สึกไม่ไม่ ไม่ได้รับความเป็นธรรมในประเทศไทย
เขาก็เริ่มที่จะถอนทุนคืนออกจากประเทศไทยเดี๋ยวมันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ

มันน่าห่วงไหมแล้วกลุ่มทุนจีนคุณพูด
ผมก็บอกว่าถ้าคุณมองพวกจีนคนจีนเขาเป็นแบบนี้
คุณก็บอกปิดประเทศไปเลย คนจีนไม่ต้องการประเทศนี้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
กับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง